ไม่ใช่เรื่องไร้สาระอีกต่อไปแล้วนะครับ

เพราะปัจจุบันนั้นการเล่นเกมก็ถือว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งแล้วนะครับ
และจะบรรจุเป็นชนิดกีฬาได้รับเหรียญรางวัล
ส่วนอินโดนีเซียเองก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้นะครับ

ที่นี่คือห้องเรียนคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอินโดนีเซีย
ในห้องเด็กกำลังคร่ำเคร่งอยู่กับการเล่นเกม
ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในห้องเรียน

เพื่อให้เด็กเรียนรู้การเล่นเกมออนไลน์โดยเฉพาะ
เล่นเกม ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์
พร้อมมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำอย่างใกล้ชิด
โยฮาเนสเซียเกียนครูใหญ่ของโรงเรียนนี้บอกว่า
พัฒนาทักษะการแก้ปัญหารวมไปถึงการสร้างความสามัคคี
และหากมองในเชิงวิชาการแล้ว
นักเรียนจะได้ความรู้ด้านคณิตศาสตร์และเศรษฐศาสตร์อีกด้วย
วิธีการฝึกซ้อมในวิชานี้มี สาม วิธี
อย่างแรกคือการฝึกเล่นด้วยตัวเอง
อย่างที่สองคือการดูคนอื่นเล่น
และอย่างสุดท้ายคือการนั่งพูดคุยวางแผน
และบอกจุดอ่อนของกันและกัน
ในระดับมัธยมที่นครเมลเบิร์นของออสเตรเลีย
ทิโมที่อดีปาติหัวหน้าทีม
ที่ทำให้เขามองเห็นอนาคตของตัวเอง
ผู้คนมากมายติดตามพวกเขาบนโซเชียลมีเดีย
ตั้งแต่การเป็นนักกีฬา ผู้บรรยาย และเป็นยูทูปเบอร์
กับโรงเรียนในระแวกใกล้เคียงเสมอ
และถ้าใครมีฝีมือก็มีโอกาสรับทุนระดับมหาวิทยาลัย
แต่เวิร์นลินฮันที่ปรึกษาด้านวิชาการ
ยังมองว่าเด็กควรได้รับการพัฒนาทักษะด้านอื่น
เธอบอกว่าเธอยังไม่สามารถแนะนำวิชาเรียนนี้

เพราะนักเรียนต้องเข้าใจความจำเป็น
ในการแบ่งเวลาและการเล่นเกม
ซึ่งเธอคิด ว่าผู้ปกครอง จะ ช่วยให้ลูกของ พวก เขา Isfor batasi ya, sehingga dia juga
สามารถพัฒนาทักษะการเล่นเกมได้
โดยไม่ทำให้ทักษะด้านอื่นเสียหาย
บริษัทนิวซูซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับเกม
รายงานว่าในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โดยมีชาวอินโดนีเซียอยู่ในจำนวนดังกล่าวถึง สอง ล้านคน
เป็นส่วนหนึ่งของการทดลองแข่งขัน
ในมหากรรมเอเชียนเกมตอนนี้
โดยมีผู้เข้าร่วมถึง สิบเจ็ด ชาติ
เช่นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นจีนสิงคโปร์
หรือแม้แต่ประเทศไทยก็เข้าร่วมการแข่งขันด้วย

แต่คาดว่าในเอเชียนเกมปี สองพันยี่สิบ

ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน